สวัสดีครับ ข้าวใส่ ไข่ สวัสดีค่ะ ใส่ ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะ
กลับมาเจอกันอย่างนี้นะฮะสำหรับวันศุกร์ที่สิบเอ็ดมีนาคม
พี่หนุ่มกัญชัยตอนนี้ก็ไปร่วมงานของน้องแตงโม
เราเชื่อคุณนายอุ้มคุณไอ้อ้ำเราก็อยู่งานแล้ว
แน่นอนฮะหลายคนอยากจะเห็นบรรยากาศ
อย่างที่เรารู้กันว่าตอนเนี้ยก็เป็นเหมือนงานไว้อะไร ใช่ค่ะ
เพราะศาสนาคริสต์จริงจริงเขาไม่ได้เอาร่างไปด้วยใช่ไหมฮะ ไม่ค่ะ
ก็คือจริงจะตั้งเป็นรูปจัดดอกไม้ส่วนร่างจะฝากไว้ที่โรงพยาบาล
ก็คือไปเหมือนงานไว้อะไรนั่นแหละ เป็นพิธีไว้อะไร
ถูกต้องแล้วเขาจะกำหนดไว้ว่าจะเก็บไว้ร้อยวันหรือว่าจะเก็บไว้หรือว่าจะเอ่อ
ทำชาปนกิจนะก็กำหนดวันอีกทีหนึ่งนะครับ
แล้วก็แน่นอนวันนี้ถ้าสมมุติเราจะติดตามข่าวของแตงโม ค่ะ
เหมือนคุณเต้เต้เต้เต้มงคลกิจก็บอกว่าโอเคล่ะจะต้องยื่นเหมือนแบบว่าจะขอ

ว่าเป็นฆาตกรรมแน่นอน อืมเดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเล่ากันอีกทีนึง
ยังยาวแต่ตอนนี้เราขอตัดไปที่ภาพงานของแตงโม
น่าจะอยากดูพี่แจ๊กกะรีนแจ๊กกะรีนรออยู่ที่นั่นเหรอฮะ
อยู่แล้วค่ะอยู่ตั้งแต่เช้าเลยค่ะติดตามบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะเดี๋ยวรอแจ๊กกะลีนแจ๊กกะลีน อ่าสวัสดีครับ
แจ๊กกะรีนครับ ค่ะสำหรับบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ที่คริสตจักรกรุงเทพตอนนี้นะคะคุณผู้ชมที่เห็นอยู่ด้านหลังเนี่ยค่ะ
เป็นเวทีนะคะที่ใกล้จะเริ่มจัดงานกันแล้วนะคะ
ในเวลาตอนหกโมงครึ่งนั่นเองนะคะอยากให้คุณผู้ชมดูนะคะ
ในในจุดนี้ค่ะซึ่งเป็นชั้นลอยที่แฟนคลับนั่งอยู่เนี่ยค่ะ
เราจะได้เห็นนะคะว่ามีศิลปินดาราพี่อ้ำพี่เอนั่งด้านด้านล่างอยู่นะคะ
แล้วก็ในจุดทางฝั่งนั้นนะคะถ้าถ้ากล้องซูมได้นะคะ
ก็จะเห็นคุณแม่คุณแตงโมนะคะแล้วก็ทนายกิจสนาที่นั่งอยู่ด้านหัวมุมเลยค่ะ
คือต้องบอกว่านะคะตอนนี้ความพร้อมก็ใกล้แล้วนะคะ
ใกล้ที่จะเริ่มจัดงานนะคะจัดพิธีอาลัยคุณแตงโมนิดาแล้วนะคะ
สำหรับศิลปินดารานะคะที่ทยอยมาตลอดทั้งวันนะคะ
ก็มีทั้งพี่เอสุปชัยนะคะคุณอ้ำพัชราภาคุณหนุ่มกัญชัยนะคะ
ก็บอกว่าขอลารายการข่าวใส่ไข่หนึ่งวันเนี่ยค่ะเพื่อมาร่วมอาลัยคุณแตงโมด้วยนะคะ
ซึ่งแต่ละคนก็มาด้วยความเศร้าโศกเสียใจจริงๆนะคะรวมไปถึงเพื่อนๆนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคุณโมอามีนานะคะคุณฮิปโปแอนนาค่ะ
ก็ได้มาร่วมเป็นแม่งานในครั้งนี้ด้วยนะคะคุณผู้ชมคะในส่วนหนึ่งแล้วที่
ใครหลายคนจับจ้องอยู่นะคะก็คือประเด็นคุณกระติกเนี่ยค่ะ
ซึ่งเป็นผู้จัดการของคุณแตงโมนะคะก็ได้เดินทางมาที่คริสตจักร
เสรีภาพแห่งนี้ด้วยนะคะในเวลาบ่ายโมงค่ะแต่ถ้าใครได้ติดตามภาพข่าวนะคะ
ก็จะได้เห็นนะคะว่าคุณกระติกเนี่ยค่ะก็คือ คุณกระติกก็ได้เอาดอกไม้มาวางไว้นะคะ
แล้วก็มีช็อตที่ร้องห่มร้องไห้นะคะพร้อมกับเขียนการ์ดเอาไว้ด้วยค่ะ
ซึ่งรายละเอียดในการ์ดเนี่ยค่ะก็เป็นเรื่องราวที่แบบสะท้อน
สิ่งที่เกิดขึ้นตอนนี้มากเลยนะคะเดี๋ยวคงจะได้ติดตามในช่วงต่อไปนะคะ
เพราะว่าถ้าอ่านให้ฟังก็ค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะคะ
ส่วนรายละเอียดต่างนะคะเดี๋ยวตอนหกโมงครึ่งเนี่ยแหละค่ะ
ก็จะมีพิธีอะไรด้านหลังแน่นอนนะคะก็จะมีศิลปินที่มาร่วมร้องเพลงในครั้งนี้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นพี่แอนอังคณานะคะพี่โรสลินทิพย์แล้วก็พี่ปูอัญชลีนะคะ
ก็เมื่อสักครู่ที่ได้ดูกันไปก็มีการซ้อมไปแล้วนะคะ เอ่อซึ่งในงานนี้นะคะ
ก็ยังไม่ได้มีการนำร่างของคุณแตงโมนิดามาร่วมพิธีนะคะร่างของแตงโมเนี่ยจะถูกนำออกจากนิติเวชในวันจันทร์ที่สิบสี่มีนาคมเนี่ยนะคะ
แล้วก็จะนำไปประกอบพิธีชาปนะที่คริสตจักรเมโทนิกรังสิตในเวลาบ่ายสองโมงค่ะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศล่าสุดนะคะ
ก็พี่เช้าคุณมิ้นนะคะรวมไปถึงคุณมดดำก็จะได้ดูกันตรงนี้แล้วนะคะว่า
ตอนนี้บรรยากาศเดี๋ยวความพร้อมเริ่มมาแล้วนะคะแล้วก็ศิลปินดาราพี่เอสุภาชัยวันนี้ก็แต่งเป็นธีมแบบ
เหมือนแบบแฟนซีเลยนะคะเพราะว่าอยากให้น้องโมมีความสุขที่สุด
ต้องบอกว่าบรรยากาศงานวันนี้เนี่ยสดใสจริงๆนะคะแล้วเราทุกคนก็จะได้ร่วมไว้อะไรนะคะ
ส่งนางฟ้ากลับสู่สวรรค์เนี่ยแหละค่ะและนี่ก็คือบรรยากาศล่าสุดนะคะ
แจ๊กกะลีนรายงานชูกฤษถ่ายภาพค่ะ นี่ทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐได้ไปหมด
ไปหมดเลยอยู่ที่นู่นหมดเลยนี่ไม่มีใครไปอยู่สแตนบายที่นั่นเลย
มีมีครึ่งหนึ่งอยู่นี่อีกครึ่งหนึ่งอยู่นู่นเลยค่ะแบ่งกันไปแบบนั้น
เจาะวินโดแล้วก็ดูบรรยากาศ ดูบรรยากาศกัน
คุณผู้ชมฮะแน่นอนวันนี้โลกโซเชียลพากันแชร์พร้อมกับวิภาควิจารณ์
ค่ะเมื่อกี้แจ๊กกะลีนบอกว่าโอเคละกระติก มา
เห็นไหมล่ะวันนี้ต้องยอมรับกระติกคนให้ความสนใจมากกว่าอ้ำพัชราภาอีก
เพราะว่ากระติกถือช่อดอกไม้มาสื่อก็พยายามจะสัมภาษณ์กระติก
ครับแต่ก็ไม่มีคำตอบเหมือนกันนะครับโดยในโลกโซเชียลเนี่ย
เขาแชร์ภาพภาพหนึ่งครับพร้อมกับวิจารณ์ข้อความในจดหมายที่แนบอยู่ที่ช่อดอกไม้
กระติกเนี่ยเจ้าตัวนำมาวางเพื่อไว้อะไรให้กับแตงโมภายในพิธี
กระติกนี้มาช่วงบ่ายที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ข้อความในจดหมายนี้เขียนด้วยลายมือครับ
ใจความส่วนหนึ่งระบุว่ากูดีใจนะที่กูอยู่ในทุกช่วงชีวิตของมึงอืม
และมึงก็อยู่ในทุกช่วงชีวิตของกูเช่นกัน นะฮะ การสดสดคุณปอมาแล้ว
คุณปอมาแล้วนะฮะ เดี๋ยวเราขออนุญาตตัดภาพไปก่อนนะครับ คุณปอตนุ
อันนี้คือคุณปอมาถึงงานแล้วฮะ ขอตัดภาพกลับไปเลยฮะ ค่ะนี่ค่ะ อืม
เล่าเลยครับเล่าเลยไหม คุณปอก็มาแต่งกายตามธีมนะคะใส่สีครีม
ครีม มีคุณโรเบิร์ต คุณโรเบิร์ต ใช่ครับ คุณโรเบิร์ตมาด้วย โรเบิร์ต
อันนี้เชียร์ใช่ไหมคะเชียร์เป็นคนเหมือนกับช่วยดูแลเรื่องแขกเนอะ
เวลาใครมาก็พามานั่ง ที่สถานที่

วันที่สองเป็นน้องบูเอริก้าแล้วก็น้องกระติ๊บ
นี่คือภาพบรรยากาศสดที่เราจะตัดมาให้คุณ
เพื่อที่จะได้นำเสนอข่าวอื่น นะครับ
จริงแล้วเพราะวันนี้จริงแล้วมันมีเรื่องของแตงโมเกิดขึ้นมากมายเหมือนกัน
เขาบอกว่ากระติกเนี่ยเขียนข้อความ
กูดีใจนะที่กูอยู่ในทุกช่วงชีวิตของมึง
และมึงก็อยู่ในทุกช่วงชีวิตของกูเช่นกัน
แบ่งปันน้ำตารอยยิ้ม
กูกับมึงมันมากกว่าเพื่อนมันคือครอบครัว
สิ่งเหล่านี้มันมีค่ามาก
วันนี้มึงไปอยู่กับพระเจ้าแล้วอยู่ในดินแดนสวรรค์
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะจะอยู่ในใจกูเสมอ
แล้วก็มีคำว่ากูเสียใจ

คุณกติกมาแล้วคุณปอคุณจ๊อกคุณโรเบิร์ตมาแล้ว
น่าจะต้องมานั่นแหละแองจี้น่าจะต้องมา

พี่เอกับแตงโมเนี่ย

แตงโมมายังยุคช่องเจ็ดช่วงวินเวีย
ตอนนั้นพี่เอเขาก็ปั้นวินเวียถูกต้องไหมฮะ
ช่วงแบบว่าเวียใหม่วินใหม่พี่ป๋อใหม่
พี่เอเมื่อก่อนกับพี่เอกับคุณแดงสุรางเนี่ย
ค่อนข้างจะอยู่ติดกันเลยในสมัยคุณแดงสุราง
เพราะฉะนั้นพี่เอก็จะค่อนข้างสนิทกับดารา
ใครมีทุกข์ใครมีอะไรอย่างนี้มักจะไปบ้านพี่เอ
คือวันเกิดพี่เอเนี่ยแตงโมมาทุกปี

พี่เอเขาบอกเลยอยากให้ทุกคนจดจำภาพดี
งงตัวเองเหมือนกันว่าทำไมเสียใจกับผู้หญิงคนนี้ขนาดนี้
เขาไม่ใช่ญาติเราพี่เอรับไม่ได้

คือพี่เอหลังเนี่ยคือนางก็จะทำละครต้องพูดเลยว่านางทำละคร
คือนางก็เตรียมบทคือเอาความดีของพี่เอคือว่า
สมมุตินางรักไอโมอย่างนี้ด้วยความอายุเยอะแล้วเนี่ย
มันก็คงจะเป็นแบบนางเอกเบอร์นางเอกจ๋าเลยไม่ได้
แต่ก็จะต้องมีบทเด่นถูกต้องไหมครับ
อย่างเช่นแบบว่าแม่เบี้ยที่ผ่านมารถเมเด่น
ถูกไหมเด่นเลยคือป้อนงานที่ดีที่สุดให้น้อง
ดีที่สุดคือจะไม่ไม่ไม่ลดครั้งหนึ่งพี่เอเป็นผู้จัดละครเรื่องแรก
ไม่ลืมน้องโม ไม่เคยก็คืออยู่คู่กันอะครับ
นางก็บอกนางไม่รู้สึกว่าทำไมเสียใจขนาดนี้
แม้กระทั่งคุณเชื่อไหมคุณเอเนี่ยเวลาที่แตงโมจะไปเชียงใหม่ช่วงที่เศร้าอย่างนี้
นางก็จะเปิดบ้านนางให้แตงโมอยู่อยู่ไปเลย
แล้วก็จะมีพี่ออสเชียงใหม่คอยดูแลโม
เขาบอกพี่เอเนี่ยไม่รู้ว่าทำไมเสียใจขนาดนี้
พี่เอกำลังช่วยเขากำลังจะสำเร็จแต่ทำไมมันเป็นอย่างนี้
อันนี้พูดตรงวันที่ยังไม่เจอน้องโม
เรารู้สึกว่าเราต้องทำยังไงต่อในฐานะผู้ใหญ่
ว่าเราจะเตรียมงานเตรียมหรือรอกันต่อไป
เราก็ทำกันสองอย่างทั้งเตรียมงานแล้วก็เตรียมโรงพยาบาล
ถ้าน้องถ้าน้องขึ้นมาจากน้ำอะนะฮะเขาว่าอย่างนั้น
ทุกอย่างที่บอกน้องโมบอกไปหมดแล้ว
วันที่เขามาเซอร์ไพรส์ที่บ้านก็คือวันเกิดคุณเอนะครับ
เราก็บอกว่าไม่มีตังค์ก็บอกอืมคือเวลาโมไม่มีตังค์ก็บอก
เรื่องงานเดี๋ยวจะหาละครให้ เราอยากเดินไปกับเขา
เราเดินกับเขามาตั้งแต่แรกแรก คือเป็นคนที่แบบดูแล
มากันตั้งแต่แรกแรกตอนนี้เหมือนเราเชียร์ลูกเพื่อนวิ่ง
คือเมื่อก่อน เหมือนมันกระทันหันไปเลย ผู้จัดการแตงโม
จะสแตนบายอยู่บ้านพี่เออ๋ออืมคือบ้านพี่เอจะเป็นเหมือนบ้านที่ทุกวันนี้
เขาบอกที่ผ่านมาเนี่ยโมมีปัญหาอะไรก็โทรปรึกษาทุกเรื่อง
ถ้าเรื่องใหญ่นะถ้าเรื่องเล็กเขาจะไม่ให้ถึงพี่เอ
เขาขี้เกรงใจแต่ถ้าเป็นเรื่องใหญ่จริงเนี่ยเขาจะโทรหาพี่เอ
วันนี้พี่เอมองนะฮะแค่ให้เหมือนโมเป็นเจ้าหญิงนิทาอยู่ในสวนดอกไม้
อยากให้ทุกคนอย่าคิดว่าพี่เอเป็นเจ้าภาพไม่ต้องเอาเงินมาให้
ถ้าอยากจะช่วยนะฮะเอาไปให้ค่าขนมทีมงาน
เพราะฉะนั้นวันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนพี่เอบอกบางคนบอกจะเอาซองไปให้พี่เอ
นางไม่รับนะฮะพี่อ้ำพี่เอโอเคแต่ทีมงานวันนี้หลายคน
เป็นค่าขนมไป ค่าขนมทีมงานที่จัดอย่างบริษัทของคุณก้องเขาก็ขนสตาฟไปอย่างเงี้ยนะฮะ
ขณะเดียวกันวันนี้ทนายเดชาซึ่งเป็นที่ปรึกษากฎหมายหาความจริงคดีแตงโม
ทนายคลายทุกข์ของทนายเดชาโพสต์ว่าคุณแม่อนุญาต แม่อนุญาตแล้ว
แม่อนุญาตแตงโมต้องไม่ตายฟรีเราต้องช่วยกันคืนความยุติธรรมให้กับแตงโม
คดีนี้ถ้ามีทนายความดูแลคดีอย่างใกล้ชิดปิดจุดบกพร่องต่าง
คดีนี้ก็เสริมทัพให้กับตำรวจนะครับในการทำสำนวนให้มีพยานหลักฐานหนักแน่น
เขาว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็มีคุณค่าเชิงพิสูจน์
ถ้าพิสูจน์ความผิดของผู้ต้องหาได้ทุกฐานความผิด
เป็นเป้าว่าเราเชื่อว่าคดีนี้จะต้องหาผู้รับผิดชอบได้อย่างแน่นอน
ติดตามกันต่อไปผมจะไม่ทำให้สังคมผิดหวัง
ขอบคุณแม่ก็คือแม่ของคุณแตงโม
ที่อนุญาตให้ผมเข้ามาเป็นที่ปรึกษากฎหมาย
อย่างเป็นทางการตั้งแต่เมื่อเช้านี้

พี่หนุ่มเขาก็ไปอยู่ที่นู่นแล้วแม่
ไปดูพี่หนุ่ม มีข้อความส่งส่งถึงคุณแม่ด้วยนะพี่หนุ่ม

ก็วันนี้ขออนุญาตลาหนึ่งวันนะครับ
อืม ค่ะ เพราะว่ามางานของโม มดดำอะควรจะมา
มดดำก็ไม่อยากไปทำเป็นนิ่งเฉยแล้วมดดำคุณจะต้องมา
ไม่ใช่แบบเออแบบวันจะทำแต่งานอย่างเดียวจริง
ต้องมีเวลาอย่างอื่นที่แบบเออมาแบบมามา
ติดตามภาพได้ครับก็เดี๋ยวมีทางแจ๊กกะลีนอยู่นะครับ ค่ะขอบคุณค่ะ อ่า

ความกรุณาหนุ่มไปไว้อะไรไม่ใช่มาแว้งถึงคนในสตูดิโอ
โหขนาดอยู่นู่นยังแวะ เข้าใจไหม
ฉันรู้ว่าฉันต้องทำอะไรหนุ่ม
ถ้าฉันไปหมดแล้วใครจะนั่งอยู่ในรายการล่ะ

มีใครรายงานเพราะว่าเดี๋ยวให้พี่หนุ่มไปก่อน

ในงานนะแม่คุณโรเบิร์ตอะ

แล้วก็เดี๋ยวเขาจะเชิญกองทัพสื่อออกจากฮอก่อน

ส่วนคุณแฟนคุณแตงโมอะ

ใช่เขาอยู่ช่วยเป็นทีมงานตลอดเลย

แต่เขาบอกว่าคือจริงสื่อที่เข้าไปดูเรื่องการเตรียมงานนะคะ

คือได้คุยกับคุณโบทีเควันก่อน

เขายังทำใจไม่ได้ร้องไห้อยู่ทุกวัน

รู้แบบ นี้ เขาน่าจะ ถ่าย คลิป ถ่ายวีดีโอ โอเค โอเคเคย ภาพใครภาพผมเหรอ

ท่านผู้ชมฮะถึงขนาดว่าวันนี้นายก

เดี๋ยวไปครบตรงชาติกันแป๊บหนึ่งก่อนฮะ สักครู่ครับ

วันนี้แน่นอนถ้าสมมุติมีบรรยากาศสด

ตอนนี้คนห้าคนบนเรือ
เดินทางมาแล้วกระติกมาถึงแล้ว

เมื่อกี้พี่มดบอกนายกพูดถึงกรณี

เฮ้ยเร่งรัดวันนี้ถึงขนาดว่า
คุณคิดดูว่านายโฆษกจะต้องออกมาพูด

ซึ่งเขาบอกนายกเนี่ยสั่งเล็กรัดคดีแตงโมเนี่ย

โปร่งใสและเป็นธรรม

โฆษกประจำสำนักนายรัฐมนตรีเนี่ย

กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจพนักงานสอบสวน
ให้เร่งรัดคดีการเสียชีวิตของนางสาวนิดาพัชระ
พัชระวีระพงศ์หรือแตงโมเนี่ยแหละ

โดยเร่งสืบสวนทุกข้อสงสัยอย่างรอบครอบ

พร้อมให้กำลังใจในการทำงานของเจ้าหน้าที่

ต้องดำเนินกิจกรรมที่มีการรวมขนาดใหญ่

ขอให้มีความระมัดระวังเรื่องมาตรการสาธารณสุขพอสมควร

ก่อนหน้านี้ข่าวนี้คือคุณเต้มงคลกิจ

เขาขอให้มีการอายัดศพของนางสาวนิดา
โดยระบุเขาทำจดหมายไปถึงนายกเลยนะ

ฐานะกำกับสำนักงานตำรวจอืม
เรื่องขอให้อายัดศพนางสาวนิดา
หรือพัทรธิดาพัชระวีรพงศ์
คือแตงโมเนี่ยก่อนไปทำพิธีกรรมทางศาสนา
โดยมอบให้กับสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระบวนการยุติธรรมหรือโรงพยาบาลธรรมศาสตร์
แต่ตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ ใช่ครับ หรือให้ย้ายไปที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เนี่ย
สังกัดกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมชันสูตรอีกครั้งให้สิ้นสงสัย
เขาบอกคดีนี้อาจจะเป็นอาญาแผ่นดินยอมความไม่ได้
ผู้เสียหายไม่ใช่บุปการีหรือญาติโดยชอบด้วยกฎหมายเท่านั้น
ยังมีพี่น้องประชาชนซึ่งเป็นผู้เสียหายเช่นกันดูจากสภาพศพ
ซึ่งเขาบอกมีสิ่งที่น่าสงสัย
ว่าจะมีการเสียชีวิตโดยผิดธรรมชาติก่อนจมน้ำ

รีบปิดสำนวนเต้เต้เขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็เขาบอกว่าต้องทำใหม่เนี่ย
เพื่อเกิดความยุติธรรมกับผู้ตายและญาติประชาชนที่เกี่ยวข้องในระบบยุติธรรม
อีกครั้งนานาชาติจะสามารถยอมรับได้
ผมจึงอยากจะเรียนมายังท่านนายกรัฐมนตรี
อายัดศพนางสาวนิดาพัทรธิดาพัชระวีรพงศ์หรือแตงโมเนี่ย

คือเหมือนหลายคนก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าวันจันทร์นี้มีพิธีชาปนกิจก็คือ
มันก็จะได้ข้อมูลเท่าที่ชนะสูตรไปรอบนั้น
สมมุติอันนี้สมมุติเฉยที่หลายคนบอกว่าอยากให้อายัด
เพราะว่าถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันหลุดไปมันตกหล่นไปมันพลาดไปเนี่ย
มันไม่สามารถเอากลับมาชนะสูตรใหม่ได้

แต่อันนี้มันก็ต้องรอดูก่อนว่าน้ำหนักมากน้อยแค่ไหน

มีเหตุอันควรให้ต้องอายัดอะไรอย่างนี้
ก็อาจจะอายัดได้แม้ว่าครอบครัวจะไม่ยินยอม
ถ้ามันมีเหตุผลที่หนักแน่นพอทางกฎหมายอะไรแบบนี้นะคะ
แต่เบื้องต้นตอนนี้คือกำหนดการชาปนกิจก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมอยู่
ทีนี้ทางฝั่งตำรวจเองก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ

ตอนแรกเนี่ยทางตำรวจบอกว่าวันศุกร์เนี้ย
น่าจะสรุปสำนวนได้จำได้ใช่ไหมคะ
แล้วสุดท้ายก็ออกมาประกาศเลื่อนว่าเออยังไม่ได้หรอก
ยังปิดคดีไม่ได้ยังยังไม่ได้ยังปิดไม่ได้
ซึ่งล่าสุดนะคะพลตำรวจโทจิรพัฒน์ภูมิจิตร
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งค่ะเขาบอกว่า
ตอนนี้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็สอบปากคำเพิ่มเติมอยู่
ก็จะทำให้รอบครอบแล้วก็ละเอียดที่สุดนี่แหละ
ซึ่งหลักนะตอนนี้เนี่ยที่ทุกคนกำลังรอฟัง
และตำรวจเองบอกว่าก็กำลังรออยู่เหมือนกัน

ตอนนี้เขามีการส่งชิ้นเนื้อไปตรวจสอบเพิ่มอีกสองที่คู่ขนานกันไป
ก็คือที่คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดล
กับสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
คือคู่ขนานกันไปเลยเขาบอกว่าผลเนี่ยน่าจะได้สี่สัปดาห์ก็คือหนึ่ง หนึ่งเดือน

คือหลายสื่อก็ไปสัมภาษณ์ทางคุณหมอที่เชี่ยวชาญเรื่องทางนิติวิทยาศาสตร์

เขาบอกว่าจริงเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ระยะเวลานานขนาดนั้น
คุณหญิงหมอบอกว่ามันมีเครื่องมือนะในการสกงสแกนอะไรอย่างนี้

คุยกับเพื่อนพี่เองเลยนะพูดกันแบบว่าอันนั้นคือทางทางที่เขาให้สัมภาษณ์

เราเคยเห็นเนื้อแบบว่าไปอยู่ในน้ำนานแล้วเป็นไงมันจะเปื่อย
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะต้องไหนที่สมมุติมันได้แผลปุ๊บมันจะต้องมาแยกในแบคทีเรียในอะไรอย่างเงี้ย
ที่เพื่อนจะอธิบายให้บอกว่ามันเป็นภาษาหมอจะบอกเออบางทีมันเปื่อยไปเยอะ
แต่ถามว่าไอ้ที่เร็วได้คืออะไรไอ้ข้อสงสัยบาดแผลอย่างนี้รู้บาดแผลเนี่ยรู้

ซึ่งเรื่องนี้คือเราก็ต้องให้เราก็ต้องเชื่อทางเขาแหละเพราะว่าเราก็ไม่มีความรู้ด้านหมอ
เขาบอกว่าก็ต้องรอก็พยายามรอแต่ก็หวังว่าพอรอแล้วเนี่ย
สี่สัปดาห์ผ่านไปตามที่ตำรวจบอก จะตอบข้อสงสัยทั้งหมดเพราะว่าประชาชนเขาตั้งข้อสงสัยกันไปเนี่ยเจ็ด แปด เก้าข้อเลยนะคะ ที่ตำรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ต้องตอบให้ได้ ทีนี้เรื่องบาดแผลใช่ไหมคะ ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งบอกว่าอะเรื่องข้อสงสัยทั้งบาดแผลที่ศีรษะตามร่างกายฟันหักใดๆเนี่ยนะคะเขาอือฮึครับ ครับ อือฮึ บอกว่าใคร
เสียชีวิตหลังเสียชีวิตอะไรอย่างนี้คือพูดตรงคือประชาชนทุกคนอะไม่มีโอกาสได้รู้ความจริงตรงนั้นจริงนะตอนนี้
เพราะว่าเราไม่เราไม่เคยเห็นและต่อให้เห็นเราก็ไม่มีความรู้ความเข้าใจมากพอที่จะบอกได้ว่า
มันใช่หรือไม่ใช่เราก็ทำได้แค่รอความจริงจากฝั่งตำรวจเท่านั้นเอง

ใช่คือจริงข่าวของคุณแตงโมไปถึงสหรัฐอเมริกา
ไปถึงญี่ปุ่นคือหลายคนก็รายงานคดีนี้เหมือนกันเพราะว่า
คือลองนึกสภาพเราเราเล่าข่าวเรื่องคุณตังโมติดต่อกันมาเนี่ย
หลายหลายอย่างมันหาคำตอบไม่ได้ใช่คนเขาก็สงสัยเหมือนกันเพราะว่าคุณแตงโมเองก็ไม่ใช่แบบ
คือเขาก็เป็นที่รู้จักใช้คำนี้ก็แล้วกันเนาะเป็นศิลปินดารานักแสดงอะไรแบบนี้นะคะ
ต่างชาติก็ให้ความสนใจกับคดีน้องแตงโมด้วย
แต่เอาเป็นว่าตำรวจยังคงยืนยันคำเดิมนะคะว่าด้วยพยานหลักฐานทั้งหมดที่ตำรวจมีตอนนี้
ยังคงเป็นเรื่องของอุบัติเหตุยังคงไม่มีพยานหลักฐานไหนที่จะชี้ไปสู่การฆาตกรรม
แต่เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้จะตัดทิ้งนะนี่เขาก็พยายามเก็บหลักฐานเพิ่มสอบปากคำเพิ่ม
ใครมีอะไรเพิ่มช่วยส่งมาให้ตำรวจหน่อยเราจะได้ช่วยกันทำเราจะได้ช่วยกันตรวจสอบ
โอเค แต่ล่าสุดเมื่อเช้านี้เนี่ยทางท่านพบชหนึ่งท่านบอกว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้เนี่ย อืม
ข้อมูลที่เราได้จากหลักฐานพยานต่างๆรวมถึงการให้ปากคำของพยานสภาพแวดล้อมแล้วเนี่ย
อาจจะมีการแจ้งข้อมูลอาจจะมีแจ้งความเขาเรียกว่าแจ้ง ข้อหาเพิ่มใช่ไหม
เพิ่มสำหรับคนในเรือด้วยก็ยังยังคงไม่ยืนยันคือบอกว่าอาจจะมี
แต่ตอนนี้ก็ยังมีแค่สองคนที่โดนข้อหาอยู่ก็คือคุณปอคุณโรเบิร์ตโดนสองข้อหาเหมือนกัน
เนี่ยค่ะก็เราทำได้แค่รอ ทำได้แค่รอจริง

แต่อันนี้เนื่องจากว่าหลังคลิปเริ่มเยอะ
แต่เขาบอกว่าถ้าตอนนี้ไอ้คลิปที่น่าเชื่อถือได้ที่สุดคือ
คลิปของกรฟภใช่ซึ่งไทยรัฐนิวโชว์ของเราเนี่ยเอาออกมาสองวันแล้วนะ
ไทยรัฐนิวโชว์เขาระบุเลยว่าเฮ้ยตรงนี้เป็นยังไงตกยังไง
เวลาที่ซึ่งเวลานั้นใกล้เคียงที่สุดด้วยนะครับผมมันก็จะทำให้แคบลง
สุดท้ายแล้วเนี่ยมันอยู่ที่ตำรวจจริง
ดอกไม้ที่ท่าเรือเขาบอกดอกไม้ตรงริมแม่น้ำ

ทุกคนคือทุกคนอยากเห็นความจริงเรื่องนี้
แน่นอนฮะเดี๋ยวถ้ามุติมีอะไร
มาก็เดี๋ยวจะตัดภาพกลับมาที่งาน

เรารู้จักกับผู้ชายคนนี้มาตั้งแต่เรา

แต่หลังสิบปีหลังพี่เอกได้จากไปทำสร้างสถานเขาเรียกว่าสำนักสงฆ์
ของสมเด็จพุทธาจารย์โตองค์ใหญ่เนี่ยแล้วก็ได้จากจากโลกที่ไปด้วยมะเร็งปอด
นี่ก็คือสิ่งสุดท้ายที่พี่เอกได้ทำบางครั้งก็จะแวะเวียนกลับมา
บางครั้งเขาจะแวะเวียนกลับมาเล่นหนังถ้าเป็นของท่านมุ้ยของอะไร
ณตอนนี้ร่างของพี่เอกถึงวัดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทางไทยรัฐของบันเทิงใช่ไหมฮะ

นะครับเพราะฉะนั้นจริงแล้ววันนี้พี่เอกสรพงษ์ชาตรี
ก็ได้เดินทางถึงที่วัดแล้ว

นะครับผมที่วัดเทพสุรินทร์นะครับ

วันนี้ร่างของคุณสรพงษ์ชาตรี

มาถึงสารากลางน้ำวัดเทพศิรินทราวาส
โดยมีคุณดวงเดือนจิไทยสงฆ์ภรรยาเดินถือเชิงเทียนจุดไฟนำทาง
ส่วนน้องขวัญคุณขวัญพิมพ์อับศรลูกสาวเนี่ยถือกระถางทูบหนึ่งดอก
พร้อมทั้งสองเนี่ยเดินนำรูปของคุณสรพงศ์เนี่ยที่ใช้วางหน้าโรงศพเนี่ย
เป็นอิริยบทที่ยิ้มแย้ม ขณะที่ญาติเพื่อนสนิทในวงการบันเทิง
ก็ได้ประคองโรงศพ บรรจุร่างของคุณสรพงษ์เนี่ยเคลื่อนเข้ามาภายในศาลาก่อนที่จะตั้งไว้บริเวณด้านใน
เพื่อทำพิธีการพระราชทานน้ำอาบหลวงน้ำหลวงอาบศพนะฮะ ส่วนพี่น้องในวงการบันเทิงก็ต่างทย
มาร่วมไว้อะไรกันเป็นจำนวนมากครับสำหรับกำหนดการสวดอภิษฐรรมศพ
จะเกิดขึ้นแต่สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ดมีนาคม เวลาหนึ่งทุ่มตรง ซึ่งญาติจะเก็บศพไว้หนึ่งร้อยวันนะ
ฮะ ภายหลังจากที่มีข่าวการเสียชีวิตของคุณสรพงษ์ชาตรี ประธานมูลนิธิสมเด็จพุทธาจารย์โตพรหมรังสี
จังหวัดนครราชศรีมา ออกมาปรากฏว่าที่อุทยานมหาวิหารสมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังสี
เป็นไปด้วยความเงียบเหงาฮะประตูเข้าออกอุทยานมีแผงเหล็กปิดกั้น
ไม่ให้รถทุกชนิดผ่านเข้าออกแล้วก็ไม่มีประชาชนเดินทางมาเที่ยวชมเลย
เขาก็มีการไปสอบถามรอปภให้ข้อมูลว่าทำหน้าที่รักษาความปลอดภัยที่อุทยาน
หลวงปู่โตเนี่ยมาห้าปีแล้วครับเมื่อรู้ว่าพี่เอกสรพงษ์ชาตรี
ซึ่งเปรียบเสมือนพ่อเนี่ยมาเสียชีวิตก็รู้สึกเสียใจมาก ที่ผ่านมาเขาก็ยอมรับ
ได้รับความเมตตาจากคุณเอกช่วยดูแลครอบครัวมาโดยตลอด
เมื่อสิ้นคุณเอกเราก็ยังไม่รู้เลยว่าอนาคตของตัวเองจะเป็นยังไง
เพราะงานรอปภที่ทำอยู่ก็ไม่รู้ว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไง
ซึ่งนี่บรรยากาศสิ่งที่พี่เอกเขาสร้างเอาไว้นะฮะ
สมเด็จพุทธจารย์โตพรหมรังศรีใหญ่ที่สุดใน
เพราะเขาศรัทธาในสมเด็จพุทธจารย์โต เขาเอาเงินส่วนหนึ่งใช่ไหมฮะรู้สึกว่าจะเป็น ครับ
เงินจากเล่นหนังเล่นละครเนี่ยก็มาร่วมสร้างตรงนี้ สิบปีนะฮะ ที่ไปอยู่ที่นี่ที่ไป
ที่นี่ตลอดเลยโอ้โหเขาไปใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ตลอดเลยคือไม่ค่อยรับไม่ใช่เขาไม่มีงานนะคือเขาเขามีงานคือเขาไม่รับแต่เขาทุ่มเทคือโอเคละปฏิบัติธรรมคือไปเจอเขาบ่อยที่อินเดียบางทีเขาไปอินเดียไปแบบไปไปพุทธจักรยาปฏิปันตอนที่ไปกับคุณหญิงสุดารัฐตอนนั้นเขาไปบังเอิญไปเจออืมก็ได้คุยกันก็ได้คุยนะครับผมก็ต้องขอ
แสดงความเสียใจด้วย เคยไปก็คือแบบ ก็ พระเอก ก็จะถือไมโครโฟนแนะนำแล้วก็ไปแบบมรรคทายกในวัดเพราะเคยไปถ่ายสกู๊ปกับแกตอนที่ วัดเปิด ใช่ แล้วก็ อยู่นอนอยู่ที่นั่นเลยแล้วก็โอ้โหแบบมีความสุขมากเวลาแบบได้เจอคน เยอะๆแล้ว ก็แนะนำตรง นั้นอ่าว่าแบบ นั้นแบบนี้อย่างเงี้ยใช่ สร้างเสร็จ หลวงพ่อเสร็จอะฮะ อ๋อก็เหมือนเป็นลูกศิษย์วัดเลยในนั้นอ๋อ ทำแบบนั้น เลยอยู่อย่างนั้นทุกวันอะมัน อิ่มใจอะไรเงี้ยเนาะ อ๋อเหมือนพี่เอกเขาตั้งใจว่าจะทำแบบ นี้ในช่วงบั้นปลายชีวิตเขาคือเขาแบบว่าบางคนอย่างเงี้ยเหมือนอุทิศอุทิศตัวเองเงี้ย ได้ทำ เรียกว่าทำจนลมลมหายใจแทบจะสุดท้ายเลยนะอะฮะ อืม ครับ
นะคะผมในหลัมบริบูรณ์นะครับบริเวณใต้สะพาน
ยูเทิร์นจังหวัดนครราชศรีมานี่ครับคุณผู้ชม
จึงรีบไปตรวจสอบครับโดยที่เกิดเหตุพบรถกระบะหมาย
เลขทะเบียนพอพึ่งบ่อใบไม้
ห้าหกเก้าเจ็ด นครราชสีมาครับ ลงไปอยู่ในคลองลำบริบูรณ์นะครับผม
แล้วก็มีผู้โดยสารตะเกียกตะกายเอาตัวรอดขึ้นมาเนี่ย
บนฝั่งจำนวนห้าคนฮะจากการสอบถามนายมานนท์นะครับ
คนขับรถก็เปิดเผยว่าตนเนี่ยพาญาติเดินทางมาจาก
อำเภอเก้งนะครับผมนะฮะเก้งสนามนางนะครับผม
แล้วก็แก้งสนามนางนะครับเพื่อมาร่วมทำงานบุญนะฮะ
ขึ้นบ้านใหม่เพื่อนครับระหว่างเดินทางกลับบ้านเนี่ย
ที่อำเภอเก้งสนามนางนะครับมีก็มืดค่ำแล้ว
แล้วก็ไม่ชินทางด้วยก็เลยได้เปิดโทรศัพท์นะฮะ
นี่เอาอีกแล้วนะฮะนะครับผมให้อ่านะครับขับตรงไป
ก็ตนจึงขับตรงไปโดยไม่ได้กลับรถครับทำให้รถยนต์พุ่งลงคลองไป
อย่างที่เห็นนี่แหละฮะทั้งนี้เนี่ยเจ้าของรถทำประกันชั้นสาม
จึงต้องจ่ายค่าซ่อมเองนะครับแล้วก็ไม่ได้มีการแจ้งความแต่อย่างใด
เนื่องจากไม่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะฮะแล้วก็ไม่มีคู่กรณีด้วย
แต่โชคดีครับทั้งห้าคนเนี่ยออกมาจากรถได้นะครับ
รอดนะครับผมไม่มีใครเสียชีวิตด้วยโอ้โหเหตุการณ์นี้
มันจะมีให้ดูเส้นทางก่อนนะคะเหมือนแตะขึ้นมาแล้วมันจะบอกก่อนว่า
ตรงไปทางนี้ไปถนนเส้นเนี่ยคืออาจจะดูอันนั้น
เขารู้สึกโอ้โหเขาถูกข่มขู่อันดับแรกลูกเขาตายสิ่งที่นายจ้างมาบอกก็คือว่าช่วยฆ่าทำศพ๓๖๐๐๐แต่อย่าไปบอกใครนะแล้วได้เงินประกันมาเมื่อไหร่เอา๓๖๐๐๐มาคืนด้วยนะแล้วขออีก๕๐๐๐๐๐ใช่สองลูกสาวนายจ้างมาบอกว่าเนี่ยถ้าคุณได้เงินประกันมามันน่าจะประมาณสักล้านหนึ่งหรือล้านห้านี่แหละต้องแบ่ง
เป็นลูกจ้างเขาอะก็ต้องไปขอยืมเงินผู้ใหญ่บ้านมาจ่าย ยังไม่จบอีก คืออันนี้อันนี้คือผู้ผู้เสียหายเล่าเนาะใช่ไหมทุกคนก็น่าจะได้ฟังไปแล้วเขาบอกว่า เจ้าของเออเจ้านายจ้างเธออะ เขาบอกเขารู้จักคนเยอะอย่าคิดสู้คดี เลย เออเขารู้จักคนเยอะอย่าคิดสู้คดีเลย ลูกเขยก็เป็นตำรวจ เอางี้ ถ้าสมมุติว่าไม่ยอมแอ่าฮะ อืม ครับ อืม พ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ อ่า บบจ่ายห้าทรงห้าแสนอะไรเงี้ยเดี๋ยวมันจะกลายเป็นคดี
ประมาทร่วมนะอันนี้คู่กรณีขู่แล้วหนึ่งรีดเงิน
อีกหนึ่งตำรวจที่ทำคดีบอกว่าคดีนี้ไม่ง่ายนะมันต้อง
แซกอะไรบางอย่าง ขอค่าปากกาหน่อย ค่าปากกาปกติเราซื้อปากกากี่บาทคะ ค่าปากกาเท่าไหร่

ขอค่าปากกาแสนนึงไม่รู้เขาต้องเขียนรายงานด้วยมือประมาณกี่สามร้อยหน้า

แล้วลูกตายจะต้องมาเสียเงินเป็นครึ่งล้านเพื่อ
ตำรวจบอกว่าถ้าสมมุติว่าไม่มีซิกแซคเนี่ย

เพราะว่าเด็กก็ผิดที่ไปนั่งให้รถทับ

สั่งย้ายตำรวจเขาบอกว่าตำรวจที่ว่าขอค่าปากกาแสนนึงอะ
เป็นตำแหน่งรองสารวัตรสอบสวนด้วยนะที่อำนาจเจริญนะคะ
ก็คือตอนนี้สั่งย้ายแล้วย้ายไปประจำที่ศูนย์ปฏิบัติการ

ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วด้วย
แล้วก็มีการเรียกคู่กรณีก็คือ
นายจ้างที่เป็นคนขับรถทับลูกเขา

แล้วก็เร่งรัดให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง
ให้เกิดความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ถ้าเกิดสมมุติว่าผิดจริงหรือว่าเป็นจริงตามที่ผู้เสียหายเล่ามาเนี่ย

และคู่กรณีก็น่าจะมีคดีเพิ่มอีกเหมือนกัน
โดนสิไปทำเขาตายยังจะเอาเงินอีก
ตำรวจจะเอาเงินอีกเขาจะไปเอาเงินที่ไหนลูกก็ตาย
คือโอ้โหฟังแล้วคนเป็นแม่ช็อกนะที่บอกว่า

ต้องไปแบ่งคนที่ทับลูกด้วยอีกห้าแสนฮะ
โอ้โหอันนี้ เอาลูกมานั่งให้รถเหยียบ
ก็คือลูกเขานอนเล่นโทรศัพท์อยู่ที่

ถือว่าเป็นถือว่าเป็นสิ่งดีที่มีการสั่งย้ายและจะตรวจสอบ
ขอให้ขอให้ตรวจสอบจริง

เอาจริงคือเวลาเกิดเหตุแบบนี้เนี่ย

กฎหมายบ้านเรามันเป็นลักษณะของของเอ่อ

เพราะฉะนั้นมันควรจะเป็นเหมือนกันทุกเคสเนาะ

เราคิดง่ายชาวบ้านสี่ห้าแสนเนี่ยคือเขาตั้งตัวกันได้
แล้วเขาจะทำไมลูกก็ตายเงินจะไปหาที่ไหนมาจ่าย
ถูกแต่แม่เขาฉลาดแม่เขาอัดคลิปไว้เลย
มีการตกลงคุยกันตกลงแบบนี้แบบนี้แม่ก็อัดคลิป
แล้วก็เอามาให้พี่หนุ่มเปิดให้ฟัง

แล้วก็ให้ตรวจสอบกันอย่างจริงจังแล้วก็ละเอียดที่สุด
เมื่อวานเขาบอกเดี๋ยวนี้ครูไทยเครียดเชื่อไหม

ทำไมเด็ก หนึ่งปัญหาหนี้สินครูเขาบอกครูเป็นปัญหาหนี้สิน

กลายเป็นครูเนี่ยจะมาใส่อารมณ์กับนักเรียนก็เยอะ

แต่แบบว่าก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่า
คือเมื่อวานผู้สื่อข่าวเขารายงานว่า
ครูเนี่ยคิดถึงแปลงลบกระดาน
เครื่องใส่หัวเด็กปสี่จนหัวแตกอะ

โอ้ทำไมไปทำแบบนั้น เอ้า แล้วก็ไม่พาไปรักษาด้วย
ซึ่งเด็กเนี่ยอายุเพิ่งสิบขวบเอง
เป็นนักเรียนปสี่อยู่ที่จังหวัดชนบุรีนี่เองฮะ
ชุมชนวัดหนองตำลึง
พ่อแม่เขาพาลูกเขาเนี่ยไปแจ้งความเลย

แจ้งความดำเนินคดีกับครูสุรีวัน
ครูสุรีวันนี่เป็นครูสอนภาษาอังกฤษนะฮะ
ครูสอนภาษาอังกฤษมาทำร้ายร่างกายลูกเขา
แม่ของเด็กเขาบอกว่าหลังจากที่ส่งลูกไปโรงเรียน
ตนก็กลับมารับลูกเนี่ยช่วงประมาณสักสี่โมงยี่สิบ

ลูกแม่หนูปวดหัว หนูปวดหัว

ครูก็เลยเอาแปลงลบกระดานเนี่ยตีไปที่หัว

แต่คุณครูก็ไม่ควรใช้อารมณ์ขนาดนี้หรือเปล่า

ล่าสุดครับผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนวัดหนองตำลึง
แล้วก็นางชัญญาสละจิตตาวงครูประจำชั้นของเด็กเนี่ย

โดยผู้อำนวยการเนี่ยกล่าวว่าหลังจากทราบเรื่องก็โทรมาถามอาการ

แล้วก็เรื่องขอของความผิดก็แล้วแต่ตำรวจจะดำเนินการ

ตามขั้นตอนนะครับเพราะเป็นราชการครูเนี่ย
ขณะที่ครูประจำชั้นเถอะว่าปกติเนี่ยครูสอนภาษาอังกฤษเนี่ย
จะเป็นครูที่เอาใจใส่นักเรียนมากนะ

หลังเกิดเหตุก็เอาแต่ร้องไห้เสียใจในสิ่งที่ทำลงไป

ไปฟังเสียงสักนิดไหมฮะ ก็ก็ไม่นะคะตัวปกติแล้วเขาค่อนข้างที่จะเอาใส่เอาใจใส่นักเรียนดีสอนค่อนข้างดีเลยล่ะค่ะดีเลยค่ะแล้วก็เอาใจใส่นักเรียนคุณพ่อจะรู้ว่าเขาจะตามงานตลอดอย่างเรียนออนไลน์เนี่ยเขาจะตามงานครบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะคะตามงานติดตามนักเรียนเข้าเรียนอะไรเงี้ยเขาเยี่ยมเลยอะค่ะ เหตุการณ์นี้
เหมือนกับเวลาไปร้านอาหารเด็กมันกระโดด หลือตา ครับผม
คุณแม่ ปิดเบรกเดี๋ยวกลับมากันครับ
บีทาเก้น โลชั่นมิสทีนเอ
เอ ผิวแลดูกระจ่างใส บริ้งบริ้งบริ้ง เนาะ ดูโควิดกันหน่อยดีไหม วันนี้เป็นไงบ้างน้องมินฮะ
หนักหน่วงอยู่เหมือนเดิมเลยค่ะเพราะว่ายอดเนี่ยสองหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบสองราย
เรื่องหนึ่งมันก็ขยันกันออกมาจริงนะตั้งแต่น้ำมะนาวรักษามะเร็งใช่ไหมคะ

แอลกอฮอลรักษาโควิดก็มาค่ะ
ก็โควิดติดจากเหล้ามาตั้งเยอะตั้งแยะ
มีข่าวออกมาบอกว่าถ้าคุณดื่มแอลกอฮอล์นะ
คุณจะมีภูมิคุ้มกันไม่ติดโควิด

แล้วถ้าคุณดื่มทุกวันมันจะเป็นผลดี

อุ้ยบ้า โอ้โห โห
ร้อนถึงนายธนกรวังบุญคงชนะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

อย่าไปเชื่อแอลกอฮอล์เนี่ยถ้าคุณดื่มหนักทุกวันอะ
ลองดูข่าวที่ จริง ๆ ค่ะ คือมันมันมันจะยิ่งทำให้ภูมิคุ้มกันร่างกายลดลงด้วยซ้ำ โอ้แข็งแรงยันตับเลยนะน้องมินนะ
แล้วยิ่งการไปรวมกลุ่มเพื่อดื่มสังสรรคแอลกอฮอล
ก็อย่างที่เขาเห็นเนาะเขาก็ประกาศห้ามกันเปล่า
เพราะว่ามันเสี่ยงต่อการแพร่ระบาดโรค
เพราะฉะนั้นอย่าไปหลงเชื่อข้อมูลนี้
และขอความกรุณาอย่าไลค์อย่าแชร์อย่าส่งต่อด้วย
ทีนี้อีกหนึ่งเรื่องที่คนให้ความสนใจก็คือว่า
เขาบอกว่าหนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้
เขาจะปลดโควิดจากโรคระบาดใหญ่เป็นโรคประจำถิ่น

เราจะใช้สิทธิ์ฉุกเฉินในการรักทรงรักษา

ใช่ค่ะซึ่งนับจากวันนี้จนถึงหนึ่งกรกฎาคม
มันจะมีระยะเวลาประมาณสี่เดือนใช่ไหมคะ

คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติ

เกณฑ์การพิจารณาแผนสี่เดือนนี้
เรียกว่าสามบวกหนึ่งเท่ากับสี่ระยะค่ะ

ว่าการที่จะเปลี่ยนจากโรคระบาดใหญ่

เงื่อนไขหลักเลยนะคะก็คือ
ต้องคุมอัตราการเสียชีวิตให้ได้

แต่ตอนนี้ยังไม่ได้นะคะ ใช่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง

แต่ณตอนนี้ของเราเนี่ยอยู่ที่ประมาณ
เก้าถึงศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ นะคะของเรายังเสียชีวิตเยอะอยู่

ยังจะต้องมีการเรียกทั้งคณะอนุกรรมการ
เกี่ยวกับการรักษาอนุกรรมการเกี่ยวกับการควบคุมโรค

มาแก้กฎหมายประมาณสักเก้าฉบับได้

เป็นมาตรฐานพื้นฐานที่ไม่ใช่เฉพาะ
ช่วงที่มีการแพร่ระบาดโควิดด้วยซ้ำ

ก็คือกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยง หกศูนย์แปด

เสี่ยงโรคประจำตัวอะไรแบบนี้นะคะ

พยายามหนึ่งตรวจสอบสองควบคุมให้ได้

ให้เป็นโรคประจำถิ่นภายในสี่เดือนให้ได้ค่ะ

นะฮะอ่า เพราะฉะนั้น เนี่ยค่ะ เนาะ
ก็ ใช้ชีวิตด้วยความระมัดระวัง

ตัวเลขขยับไม่สูงขึ้นมากขนาดนี้

ไม่สงการได้เล่นเชื่อเถอะ
ได้เล่นแต่มีมาตรการ เขาบอกแล้วว่าไม่

ก็ฉันจัดงานปาร์ตี้ปีใหม่เธออืม
ฉันก็แยกไงตรงนี้โซฟาสีแดงคนติดโควิดนะ
อ๋อมี area สำหรับผู้ แต่อยู่ในงานเดียวกัน
ติดโควิดอย่างเงี้หรอติดอ๋อแล้วก็อยู่ในงานเดียวกันอย่างนี้
แต่วันนี้หลายจังหวัดก็ออกมาประกาศนะว่าแบบยังจัดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
แต่ถามว่าต้องประเมินแบบอาทิตย์ต่ออาทิตย์ทีเนาะ
ถ้าเกิดมันพุ่งพลวดหรือเหมือนครั้งที่แล้วก็ควบคุมไม่ทันนะ
คือมินว่าถ้ายอดคือนะตอนนี้คือมันสูงแหละเนาะสองหมื่นกว่า
แต่มันก็สองหมื่นกว่าระดับนี้มาพักนึงแล้ว

เพราะว่านายกเขาก็บอกแล้วว่าเขาไม่ได้ห้าม
เห็นตอนนี้คือเมืองใหญ่ก็เป็นคลัสเตอร์เยอะอย่างนี้
คุณแม่อย่างบ้านหนูบ้านนอกบ้านนอกบ้างแม่

คนยังเป็นตอนนี้ยี่สิบสามสิบคนแพร่ใหญ่มากคุณแม่

นิงปณิตาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวโทรกลับเนาะ

ที่ที่ตอนแรกมีคนรับบริจาคจำได้ใช่ไหมคะ
ออกมาประกาศปฏิเสธว่าไม่มีใครขอรับบริจาคช่วยเหลืองานพิธีไว้อะไรนะ
แต่ถ้าใครอยากจะใส่ซองอยากจะช่วยอะไรอย่างนี้
หนึ่งก็คือสามารถโอนได้ที่บัญชีตรงคุณแม่

หรือบางคนบางคนเขาบอกว่าอยากจะบริจาคให้คริสตจักร
ก็มีคนที่ตั้งใจจะไปบริจาคให้คริสตจักรที่คุณโมอยู่
หรือว่าพันธกิจของแบบโบสถ์ต่างอะไรอย่างนี้ก็เหมือนกัน
มินคิดว่าก็ไปคุยที่ทางหน้างานได้

ถ้าสมมุติไม่มีพวกเธอวันดีคืนดีฉันขอลองไปอ่าน

สวัสดีจ๊บสวัสดีจ๊บก่อน อยู่ดีลองฝึกก่อน

วันก่อนเขามีแบบ แมทกระชับมิตร
เขาไปกินแต่สังเกต ไม่มีพักเล็ก ว่า
ไม่มีพักเล็กเลยเพราะอะไร
ถ้าสมมุติการเลือกตั้งแบบใหม่มิ้น มิ้น ค่ะ
เขาก็บอกว่าพักเล็กอาจจะไม่เหลือแล้ว
เป็นบัตรสองใบมันจะมีแต่พักใหญ่แล้วเราก็จะเลยจะเห็นว่าไม่มีพักเล็ก
แล้วก็ความชัดเจนว่าตอนนี้พักเล็กยังไม่รู้ว่าจะเอายังไงด้วยซ้ำไป
อย่างเต้เต้ก็ออกมาแล้วอะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็มีแต่พักใหญ่
เราจะเห็นว่าการมัดแมทกระชับมิตรเราตัดภาพไปที่คุณธรรมนัฐ
พอบิ๊กป้อมเนี่ยเขาไปบอกที่โต๊ะว่าโอเคสอสอที่เหลือเนี่ยตอนนี้มันเหลือสิบแปด
ไปอยู่ภูมิใจไทยด้วยถูกต้องไหมครับสิบแปดคนนี้อยู่กับรัฐบาลหมดเลย
ยกเว้นคนคนเดียว คุณธรรมนัฐ นั่นก็คือ ว้าว
วันนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาวพักเศรษฐกิจไทย
เขาไม่ใช่หัวหน้าพักนะฮะหัวหน้าพักนั้นอีกคนนึงถือว่าเป็นสอสอ
เขาเดินทางมารับประทานอาหารกลางวันร่วมกับสอสอพักเล็กฮะ
อ้าว อ้าว อ๋อ อ๋อ เอาแล้วอ่าฮะ แมตช์นึงมี แมตช์คู่ขนาน ดูดี ๆวันก่อนเราไม่เห็นพรรคเล็กเลยถูกต้องไหม
เราไม่เห็นเตะมงคลกิจเราไม่เห็นพักเล็กกันเลย
ซึ่งวันนี้สอสอพักเล็กเขาไปร่วมกินข้าวกับคุณธรรมนัฐ
พร้อมกับเปิดเผยว่ากลุ่มสอสอพักร่วมรัฐบาลหลายพักอยากทานข้าวร่วมกันอยู่แล้ว
ซึ่งเมื่อวานนี้นายสุรทินพิจารณ์หัวหน้าภักดิ์ประชาธิปไตยใหม่
นะครับโทรศัพท์มาเชิญว่าอยากให้ตนมาร่วมด้วย
ตนขอยืนยันไม่ได้มีประเด็นอะไรพิเศษนะ
ส่วนความรู้สึกของพักเล็กเนี่ยที่ไม่ได้

เพราะเมื่อก่อนเนี้ยสมัยนี้มันเป็นแมทสามใช่ไหม
ตั้งแต่มีรัฐบาลชุดนี้แมทหนึ่งแมทสองมีพักเล็กนะ

อาจจะอาจจะแบบว่าเออทางนั้นนัดก่อน

เรามีโทรเนอะเรามีแบบเลขาเนอะ

แล้วสโมสรราชพฤกษ์อะ

เอิญมันนัดทับกันโดยไม่ได้ตั้งใจหรือเปล่า

รัฐมนตรีมหาดไทยมาสามปมาครบนะ

เราก็แค่อ้อมหาเรื่องให้หมดเวลา

พักเล็กเนี่ยเขาบอกทำไมไม่ได้เชิญให้ร่วมรับประทานอาหารกับพักร่วมรัฐบาล
เมื่อแปดมีนาคมต้องไปถามพักนั้นเอง
พร้อมกับปฏิเสธว่าไม่ได้มาเพื่อเช็คเสียงพักร่วม

ซึ่งสอสอพักเล็กในส่วนนี้ตนดูแลมาตลอดสามปี
นี่ คีย์เวิร์ดอยู่นี้ อ่าฮะ ใช่ เบรกหน้าพี่จะ
โดยเฉพาะเรื่องการลงพื้นที่ไม่ใช่เรื่องของเงินทองนะ
ครับโดยสอสอกลุ่มนี้มีพื้นฐานมาจากภาคอีสาน
และตนก็ได้ลงพื้นที่ภาคอีสานอยู่บ่อยครั้ง
จนทำให้สนิทสนมกับสอสอกลุ่มนี้
ยืนยันว่าตนกับสอสอพักเล็กรักกันมานาน
ไม่ได้เพิ่งมาสร้างภาพว่ารักกัน
และตอนนี้ยังเร็วไปที่จะพูดถึงตัวเลขที่เสียงสนับสนุนรัฐบาล
เพราะคุณธรรมนัฐเคยพูดว่าฟันไปหรือเปล่า
คือถ้าจำได้ ตั้งแต่เลือกตั้งครั้งแรกๆอะ ตอนนั้นที่บอกสองร้อยหกสิบอะ
เวลาคุณธรรมนัฐออกมาพูดอะไรเนี่ย
มันสั่นสะเทือนอยู่นะคะแล้วมัน
แล้วมันก็จะมีแบบการแบบพลึบพลิกผันบ้างอะไรบ้างของกัน

คืออาจจะเป็น keyword ที่แบบว่าพลิกสถานการณ์ได้ตลอดเวลา
แต่วันนี้ยังไม่ค่อยรู้สึก
เมษายังเล่นสงการได้อยู่
พฤษภา อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาล

ไอ้ที่ผ่านมาตอนนั้นคือไม่มีการโหวตถูกต้องไหมครับ
แต่ครั้งพฤษภาคมกำลังที่จะถึงเนี่ย
การโหวตว่าไว้วางใจหรือไม่ไว้วางใจ

ร้องไปแล้วคุณธรรมนัสก็ฟันไปหรือเปล่า แต่พี่อ้อมสุนิสาบอกถอยดีกว่าครับผม เดี๋ยวส่งน้องไปรอไทยรัฐนิวโชว์ต้องไปเปลี่ยน
ชุดก่อนป่ะเนี่ย เปลี่ยนชุด แม่อยากรู้จะอยู่ยืดไหมเอาแม่เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาคู่นั้นคู่นี้ ยืดนี้ก็ไม่รู้พฤษภาพฤษภาคือตัวตัดสิน ถูกต้องป่ะ อ้าวเขาอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบรายบุคคล ทำไมต้องดูพฤษภาแม่
แล้วอย่างที่ผ่านมาจำได้ไหมเมื่อเดือนที่แล้ว
อันนั้นคือไม่มีการลงคะแนนว่าไว้วางใจหรือไม่วางใจ

แต่พฤษภาคมหลังจากสงการปุ๊บเนี่ยแหละ
เราก็ต้องดูตั้งแต่ว่ารายชื่อรัฐมนตรีคนไหนบ้างที่จะโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจ

หลังจากนั้นปุ๊บมันก็จะช่วง
คุณธรรมนัฐแปลกกับนายกก็ตอนนั้นนะ

ฮะ แต่เต๋อคุณแม่ก็พูดน่ากลัว

หมอปลาต้องอยู่เฉยก่อนค่ะหยุดดูก่อนค่ะ

วันนี้ไม่มีไทยรัฐเจาะประเด็นวันนี้มีมวยค่ะคุณผู้ชมค่ะ ให้เธอไปเปลี่ยนชุด นึกว่า
ไปเถอะน้อง ขอบคุณมากค่ะ ผมนะสวัสดีน้องมินด้วย ถ้างั้นเดี๋ยว

พร้อมสิวันนี้ชุดพร้อม พร้อมพร้อมแต่
ห้าโมงสี่สิบห้าแม่แม่ดูชุดสิหนูนี่ cover พี่เอนะเนี่ย แองจี้ขึ้นมาฝึกแล้วมาปิดเบรกออกเบรกค่ะ

ตากล้องโดมมาแตะมือพี่เช้าหน่อยวะ

ข่าวบันเทิงค่ะใส่ไข่ใหญ่เยอะเลยค่ะ

ดาวกระจงดาวกระจาย จะได้ขึ้นมาเหมือนพี่นุ้ยพี่บุ๊กโกะ
นักข่าวที่เคยสัมภาษณ์พี่โมก็อยู่ที่งานกันเกือบหมดคุณแม่
เพราะว่าอย่างน้อยก็คือเคยทำงานด้วยกัน
คุณแม่รู้ไหมรอยสักที่นางเคยมี
ตอนที่โตโน่หนูเป็นคนติดต่อลบให้นางนะ

กับคลินิกโรงพยาบาล

ใช่ตอนแรกนางแบบไม่อยากลบอะไรอย่างนี้
ก็สุดท้ายก็คือแบบติดต่อนาง

ดาราบางคนอาจจะมีข่าวแรงข่าวไม่ดีหรืออะไรที่ต้องตอบ
บางคนก็เลือกที่จะหลบหนีออกหลังเวที

แต่พี่โมคือไม่เคยหนีตอบทุกคำถาม

คือนางไม่เคยแบบรังเกียจหรืออะไรอย่างนี้นางก็จะตอบ
มานี่มาถามอะไรตอบได้หมดอะไรอย่างนี้
ถูกนะฮะ เราขออีกครั้งขอตัดภาพไปที่งานของคุณแตงโม
รุงเทพนะคะตอนนี้ก็คืองานพิธีไว้อะไรก็เริ่มขึ้นแล้วค่ะ
เป็นเพียงของที่ชั่วคราว

ได้รู้จักกับความรัก

ไปของแตงโมนี่ดูนี่

ที่สิบสี่ร่างแตงโมจะได้มีการชาปนกิจหรือเปล่า

อันนี้คือก็ได้สร้าง ได้สร้าง อย่างน้อยก็ได้สร้างรอยยิ้มให้กับเรา
เชื่อว่าบางช่วงบางตอนได้สร้างความสุขให้กับคนไทยให้กับคนไทยของเรา
ครับ พอสมควรนะฮะเป็นผู้หญิงที่เราติดตามข่าวกันมานาน
ได้จากไปแล้วอย่างสมบูรณ์ อย่างสมบูรณ์แล้วล่ะโมทำดีที่สุดแล้วล่ะ
ทำหน้าที่ลูกแกทำหน้าที่ดาราจากกันไปพร้อมแบบว่า
พร้อมกับได้สร้างความสุขให้กับคนเยอะ
นะฮะพ่อโสคงมารับน้องแตงโมไปแล้วแล้วก็อยู่ในอ้อมกอด

แล้วก็ของพี่ชอตเองรู้สึกพี่ชอตก็วางมาให้สองเรื่องสามเรื่อง
ของช่องวันช่องวันก็วางไว้เยอะพอสมควร
ก็จะมีหนังอีกสองเรื่องด้วยนะของนัทโม
ช่วงที่ฟ้าเปิดช่วงที่ชีวิตกำลังดี นะครับ
แต่ต้องกลับมาเจอเรื่องราวแบบนี้นะฮะก็ทุกคนก็ต่างเสียใจ
แล้วก็ไว้อะไรให้กับน้องแตงโมนะครับ
ส่งนางฟ้าของเรากลับสวรรค์นะครับ
อย่างนั้นก็ขอให้เกิดความยุติธรรมมีจริงแม่เนาะ

ได้ครับแม่ ได้ครับคุณแม่คุณแม่ทำอะไรก็ได้ฮะ เบรกเถอะ
เบรกครับผมคุณแม่อยากเบรกครับเดี๋ยวกลับมาฮะ
เราอ่านข่าวซะหน่อยแม่แก้ว อ่าแม่แก้วนะครับ
ทำได้ฮะไม่มีปัญหาครับผมนะฮะมาแล้วนะฮะจัดให้ครับ
นี่เลยครับแม่แก้วโพสต์ภาพคู่ ลูกชายสุดที่รักนะครับ
แต่หลุดโฟกัสการแต่งตัวของน้องณเดชน์ซะงั้นฮะเป็นพระเอกซุปตาที่มีเอ่อ
เหมือนไม่ใช่ซุปตานะครับสำหรับน้องณเดชน์คูกิมิยะ
เพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยใช้ชีวิตแบบติดดินแล้วก็เข้าถึงแฟนคลับได้ง่ายฮะ
ดูฮะแล้วก็เป็นคนที่ไม่ถือตัวด้วยล่าสุดแม่แก้วได้โพสต์ภาพคู่กับลูกชาย
พร้อมทั้งเช็คอินที่อุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยซึ่งภาพนี้จะเห็นว่าน้องณเดชน์ของเราแต่งตัวแบบชิล
สวมเสื้อเชิดสีแดงอมส้มกางเกงขาสั้นสีครีมนะครับแล้วก็สวมใส่รองเท้าสัมผัสเบาๆก็คือรองเท้าแตะนั่นเอง
ถูกต้องเรียกว่าเป็นลุคการแต่งตัวที่แฟนคลับคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี

เป็นดาราที่แตะต้องได้อะ เป็น พระเอกที่แตะต้องได้ถูกต้อง
อยากให้ลองสั่งจริงนะหนึ่งสามสี่สี่ปีหนึ่งมีครั้งเดียวกับข้าวแช่
สุดยอดพรีเซนเตอร์นี่กลับมาเข้าแช่ได้
นี่ฮะ โอเคค่ะก็ไปติดตามพิธีไว้อะไรได้นะคะ
เดี๋ยวไทยรัฐนิวโชว์มิ้นรออยู่แล้วเนาะ
ครับผม เดี๋ยวก็มีพี่แจ๊กกะรีนรายงานจากที่คริสตจักรมา

เออเมื่อกี้จะเปิดแม่ให้ดูไปดูที่นู้นแล้วกัน

วันจันทร์กลับมาเจอกันสวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สวัสดีครับ สดกว่าไทย เพิ่มเวลา